แต่ว่าเขาก็เฝ้าระวังเข้มข้นเพราะว่านอกจากชาวบ้านในพื้นที่
แล้วพื้นที่ต่างนี่เขามีเขตรอยต่อติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
หลายอำเภอด้วยไหนจะชนเผ่าอีกใช่ไหมมีผู้ที่เป็นชาวเขา
เผ่าต่างอีกนะครับมันก็คุมยากอยู่
ที่ต้องกักตัวกันมาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามคน
แต่ว่าทางจังหวัดตากบอกเลยว่าเอาอย่างนี้นะ
ประกาศไว้อย่างนี้เลยเผื่อใครไปมาแล้วเป็นพื้นที่เสี่ยงแล้วไม่บอก
จากนี้ไปไปกักที่นี่ ตรงนี้ นี่ อันนี้ตอนที่ กลางวันมีแสง ค่ะ

แล้วยังอยู่สิบสี่วันเงี้ยเหรอ
ถูกต้องถ้าไม่ถ้าที่เสี่ยงมาแล้วไม่บอกถ้าดื้อ โดนเลยนี่มาอยู่ที่นี่ไปเลย
อยู่กับไอ้ตัวเนี้ย กลางคืนก็ให้มันเห่ามันหอนเป็นเพื่อน เห็นไหม
มันก็ต้องกักตัวไปด้วย เดี๋ยวมันจะกลายเสี่ยงเสี่ยงไปด้วย มีดอกไม้ให้ด้วย
ประดับดอกไม้ แล้วก็มีนี่ฮะพื้นที่ต่างเอาไว้เผื่อนั่งเล่น

ไม่มีอะไรทำก็มีปล่องไฟเอาไว้
เหมือนเมืองนอกใช่ไหมประมาณสไตล์ยุโรป
เวลาหนาวผิงไฟ ใช่ใช่นี่ฮะ
นี่คือป่าช้าป่าช้าใกล้เมนนะครับ
เห็นไหมบ้านพักใต้ถุนสูง

มีบันไดขึ้นไปอยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
ทางจังหวัดตากบอกเอาอย่างนี้เลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ที่ตำบลแม่จันทร์อำเภออุ้มผางนะครับ
เป็นเทศบาลตำบลแห่งหนึ่งนะฮะในพื้นที่
เห็นไหมเขาประดับดอกมงดอกไม้ไว้รอนะครับ
แล้วนี่เป็นเมน พวงหลบพวงหลีดเต็มไปหมดนะครับ
คือเขาต้องระวังกลุ่มเสี่ยงการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้า
โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่กรุงเทพ
ตอนนี้ก็อย่างที่เราทราบใครที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่กรุงเทพ
ท่านก็ต้องแจ้งพื้นที่เขาว่าท่านมาจากพื้นที่ตรงนี้นะ
แล้วเขาก็จะดูท่านว่ามีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนอีก
ถ้ามีความเสี่ยงก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
ถ้าท่านไม่บอกไม่แจ้ง ท่านก็ต้องมาอยู่ที่นี่ถ้าเขาจับได้
แต่ถ้าบอกถ้าแจ้งท่านก็กักตัวอยู่ที่บ้านท่าน ค่ะ
อย่างตอนนี้มีหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคนนะครับในพื้นที่จังหวัดตากนะฮะ
ที่แจ้งเรียบร้อยว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาถึง ยี่สิบห้า มีนาเนี่ยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนนะครับ
ก็กักตัวอยู่ที่บ้านยังไม่มีใครมาอยู่ที่นี่

ใครสนใจก็ ขอเชิญ แต่ต้องดื้อก่อน

ถ้ากักตัวอยู่ที่บ้านแล้วมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ล้อมวงกินเหล้าปิ้งย่างหมูกระทะเนี่ย

ท่านต้องเข้าใจนะว่าท่านต้องบอกนะ

พอท่านไม่บอกเนี่ยสุดท้ายแล้ว

บอกไวรักษาไวแล้วก็หายไวค่ะ